คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
มีเหตุไฟไหม้หอพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องเศร้าค่ะมีผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ภายในห้อง
ผู้เสียชีวิตอายุสิบเก้าเองนะคะ เป็นนักศึกษาเรียนดีมาก ครับ
เป็นนักศึกษาที่ได้ทุนในการเรียนนะคะอ่า
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ในห้อง หอพักนี้อยู่ที่ตำบลท่าโพ
อำเภอเมืองพิศนุโลกค่ะเมื่อช่วงเช้ามืดนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ไประงับเหตุ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องพัก
หมายเลขสี่ศูนย์หนึ่งกับสี่ศูนย์สอง ใช้เวลากว่าจะ ครับ
ดับไฟได้สักประมาณยี่สิบนาทีค่ะ

ก็มีคนถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ในห้องหมายเลขสี่ศูนย์สองนะคะ
ก็เลยแจ้งทางโรงพยาบาลพุทธชินราชให้ชนะสูตรพลิกศพ
ผู้เสียชีวิตอายุเพิ่งสิบเก้านะคะ
นายชนินศรีสะอาดเป็นนักศึกษาทุน
เรียนอยู่ปีหนึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
สภาพศพก็คือถูกไฟคลอกตามร่างกายประมาณเจ็ดสิบ

นายชนินศรีสะอาดอายุสิบเก้าปี
สินในห้องก็จะมีอุปกรณ์การเรียน
มีเสื้อผ้ามีเตียงนอนมีพัดลม
ทางผู้กำกับสพเมืองพิศนุโลกบอกว่า

พบว่าไม่มีร่องรอยบาดแผลจากการถูกทำร้ายอะไร
สาเหตุการเสียชีวิตคือสำลักควันไฟจนหมดสติ
และไฟคลอกนะคะ
คือสาเหตุของไฟไหม้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
แต่มันมีประเด็นตรงนี้นิดนึงคุณผู้ชม
คือทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาไปตรวจสอบเขาไปเจอ
ขวดน้ำเปล่ามีกลิ่นน้ำมัน
สภาพถูกไฟไหม้อยู่บนโต๊ะคอมพิวเตอร์
เนี่ยค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ขวดน้ำมันอันเนี้ย
มันเกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้นี้หรือเปล่านะคะ
นี่ค่ะ แต่ก็เชื่อว่าไม่ใช่เหตุฆาตกรรมอำพรางอะไรหรอก
ทางครอบครัวบอกว่าก็รอข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่อีกที
ก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรมากแต่เบื้องต้นเจ้าที่บอกว่าก็